คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูคนแกล้งตัวเองกันหน่อย
แกงยังไงให้น่ารักน่าเอ็นดูไปติดตามกันค่ะกับช่วง

ขนาดนี้เลยอะค่ะคุณผู้ชม
เออขึ้นชื่อเรื่องแกงเรื่องอำ
ต้องยกให้ชีแขเขานะคะ

แต่ดันอยากรู้สู่ให้หลานปกป้องดูหรือยัง
หลานร้องไหมนะ

ถือกล้วยมาโอ้โหแขพ็อปนี่แบบสุดยอด
เต็มมากอะพร้อมนะของจริงนะกินได้ด้วย
เอ็นดูเอ็นดูนะคะแจ๋แขจ๋า